ส่วนเรื่องนี้มีความคืบหน้าค่ะจากกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที
มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์กันมาคนหนึ่งขี่คนหนึ่งซ้อน
มีพนักงานของรถขนเงินอยู่สองคนนะคะคือเขาเบิกเงินมาจากธนาคาร
แล้วก็จะเอาเงินไปเก็บเอาไว้ในรถขนเงินเก็บเอาไว้ชั่วคราว
มีเงินสดอยู่เจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นบาทคนร้ายมาก่อเหตุเนี่ยมาจี้ชิงเงินไปเนี่ย
แล้วก่อเหตุใช้เวลานะสิบวินาที
มีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจน จากเหตุการณ์นี้ตำรวจจับกุมหนึ่งในผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
ชื่อว่านายจิรายุทธ์สวนมิหรือแบงค์อายุยี่สิบปี
จับได้ที่ริมถนนเพชรเกษมย่านหลักสองแล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่สอนอหนองค้างพลู
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มาสอบปากคำด้วยตัวเองแล้วก็มีการร่วมกันแถลงข่าว
การจับกลุ่มนายจิรายุทธ์หรือในแบงค์คนนี้ด้วยนะคะ
ในแบงค์เนี่ยรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง อีกคนนึงที่ร่วมกันก่อเหตุชื่อว่านายทักดนัยเหนี่ยวรั้งใจหรือก๊อฟอายุยี่สิบเจ็ดปี
แบงค์เนี่ยเป็นคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แล้วก็เป็นคนชักปืนออกมายิงขู่
แล้วก็เป็นคนจี้เอาถุงเงินจากพนักงานในรถขนเงินนะคะ
พอได้เงินไปไปแบ่งกันที่ห้องเช่า ครับ เพื่อนอีกคนที่ชื่อว่าก๊อฟเนี่ยเช่าห้องนี้เอาไว้เตรียมเอาไว้ก่อนล่วงหน้า
เพราะว่าไม่รู้จะหลบหนีกันไปไหนก็เช่าห้องเอาไว้ก่อนแบ่งเงินกันที่ห้องนี้
แล้วเขาก็ยอมรับว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่เขาก่อเหตุเนี้ยอืม
เขากับนายทักดันัยหรือในก๊อฟเนี่ยเคยร่วมกันก่อเหตุแบบนี้มาแล้ว
ตอนนั้นเป็นรถขนเงินบริษัทเดียวกันนะคะได้ถุงเงินไปสองถุงรวมเป็นเงินสดหกล้านสองแสนบาท อืม
การในครั้งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นภายในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
ช่วงเดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ได้รับส่วนแบ่งจากการก่อเหตุเนี่ย
ล้านหนึ่งแบงค์บอกแบงค์ได้ล้านหนึ่ง ครั้งที่นั้นได้หกล้านเหรอ
ได้หกล้านแต่แบงค์ได้แบ่งไปล้านหนึ่ง แล้วไม่ถูกจับไง
ย่ามใจเลยมาก่อเหตุอีกเนี่ยค่ะ ใช่นี่หกสองมาก่อเหตุต้นปีหกสองเลยเนี่ย ตั้งแต่หกศูนย์เหรอ
อืม ตำรวจก็เลยนำตัวแบงค์ไปค้นห้องเช่าที่บอกว่าเป็นห้องที่แบ่งเงินกันน่ะนะคะ
แล้วก็คาดว่าน่าจะซุกซ่อนเงินของกลางอยู่ครับระหว่างคุมตัวแบงค์มาขึ้นรถเนี่ยนะคะ
มีจังหวะที่แม่แบงค์เนี่ยมาโอ้โหร้องไห้มากอดลูกชาย
บอกลูกชายรับสารภาพเถอะนะแบงค์ก็ขอโทษแม่นะคะไปดูจังหวะตรงนี้กันหน่อยค่ะ
จังหวะนี้ค่ะแม่ของแบงค์หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยนะบอกว่าครับ

ปกติไม่ค่อยได้ติดต่อกันนานจะได้เจอกัน
ไม่เคยเอาเงินมาให้แม่นะ
วินาทีแรกที่รู้เรื่องช็อกมาก
ไม่คิดว่าลูกชายจะเคยก่อเหตุมาแล้ว
แล้วก็อีกครั้งนึงเนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วเนี่ย
เชื่อว่าลูกชายหัวอ่อน
ก็เลยถูกเพื่อนชักชวนไปทำในสิ่งที่ไม่ดี

ตรงจะได้แก้ไขเรื่องเงินทองงานการเดี๋ยวหาให้ทำ เขาไม่เคยบอก แม่พอทราบไหมว่าครั้งนี้เหมือนเขาทำเป็นครั้งที่สองแล้ว ไม่ทราบเลยค่ะ
ทีแรกยังช็อกยังอึ้งเลยไม่คิดว่าลูกชายจะทำด้วยซ้ำ
เขาหัวอ่อนเขาติดเพื่อน

แต่ไม่คิดว่าเพื่อนจะพาถึงขนาดนี้
ก็บอกเขาว่าถ้าแบงค์ทำจริงแบงค์ก็รับสารภาพเขาซะ

แล้วคุณแม่เขาจะเอาเงินไปทำอะไร?
นี่ก็ไม่รู้ไงเพราะว่าเขาไม่เคยบอกอะไรเลย
คือว่าไม่ค่อยได้เจอกันด้วยซ้ำ
มีแต่ทักหาว่าแบงค์กินข้าวหรือยังอะไรหรือยังแค่นี้แหละ

นานจะเจอหัวมันทีนึง
แม่บอกว่าลูกชายหัวอ่อนติดเพื่อน

คนที่ลงไปเอาปืนไปขู่แล้วไปจี้เอาถุงเงินเข้ามาเลย

ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจค้นห้องเช่า
ก่อเหตุไปเช่าห้องเอาไว้นะแล้วก็แบ่งเงินกันในห้องนั้นน่ะนะ
เจ้าหน้าที่ไปเจอกระเป๋าสะพายสีดำสองใบนะคะ ในกระเป๋ามีเงินสดสามล้านหกแสนบาท อืม
แต่ตอนได้เงินมานี่เจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นนะ ก็คงแบ่งคนละครึ่งแล้วไง
แล้วก็เหลือเนี่ยสามล้านหกแสนบาทเจอเงินส่วนหนึ่ง
ไม่เจอปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็สั่งให้ชุดสืบสวน
ค้นหาปืนให้เจอเพราะว่าเป็นหลักฐานสำคัญในการดำเนินคดีด้วย
แล้วก็กลัวว่าคนร้ายที่ยังหลบหนีเนี่ยอาจจะคิดต่อสู้กับตำรวจ
ไม่รู้ว่าปืนอยู่ที่คนร้ายที่หลบหนีอยู่หรือเปล่า ก็กำชับให้เจ้าหน้าที่ ได้มีการตรวจสอบดำเนินการให้เร็วที่สุดนะคะ ครับ
แล้วก็จะต้องตามอีกหนึ่งคนต้องตามด้วยความระมัดระวังด้วยนะ
นายทักดันัยเนี่ย นายทักดันัยเขาจะใส่กางเกงสามส่วนรองเท้าแตะนะคะ
ชอบสะพายกระเป๋าไว้ด้านข้างลำตัวนะคะ ตำรวจบอกเลยว่ามีรางวัลนำจับด้วยนะคะ ครับ
สำหรับนายทักดันัยที่ยังหนีอยู่เพื่อนของแบงค์อะนะ
ใครแจ้งเบาะแส จนนำมาซึ่งการจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะคะ ห้าหมื่น บาทค่ะ
ติดต่อได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด เก้า สอง สี่ ห้า สาม ครับ
นี่นะคะแล้วก็มีรายงานว่านายทักดันัยที่ยังหนีอยู่เนี่ยนะ
ก็เคยเป็นพนักงานขับรถของบริษัทนี้นะเนี่ยหนอนอะไรนะเกลือเป็นหนอน
อยู่ที่บริษัทบริ้งส์เนี่ยแหละนะ เขาบอกว่าผู้ต้องหารายนี้เป็นพนักงานขับรถให้กับทางบริษัทบริ
ค่ะแล้วก็ถูกปลดให้พ้นสภาพเพราะว่าขาดงานเกินสามวัน ครับ
ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนเป็นพนักงานอยู่แอบปั๊มกุญแจสำรองของรถขนเงินเอาไว้ด้วยค่ะอืม
อืมแล้วคาดว่าน่าจะโกรธแค้นที่ถูกไล่ออกแล้วก็รู้ลู่ทางในการเดินรถขนเงินเป็นอย่างดี
ก็เลยตัดสินใจชวนนายจิรายุทธ์หรือแบงค์เนี่ยมาร่วมกันก่อเหตุ
ถูกให้ออกจากงานต้นปีหกศูนย์ สิงหาคมหกศูนย์ก็ก่อเหตุเลยอะค่ะ ครับ อ่า
เงินในรถขนเงินบริษัทที่ตัวเองเคยทำงานอะแล้วก็มาก่อเหตุอีกทีเนี่ย
กุมภาพันธ์ปีหกสองเนี่ย อืม ทีนี้แบงค์ที่จับตัวได้คนหนึ่งอะนะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยมีและใช้อาวุธร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะและยิงปืนโดยใช้เหตุในเมือง
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ก็ต้องไปดูว่าสองคนนี้จะทำกันแค่สองคนหรือเปล่าใช่ไหม
แล้วก็หมายความว่าในเวลาแค่ไม่เท่าไหร่ได้เงินครั้งแรกไปแบบโอ้โหเป็นหลักล้าน

คือหมดไปไหนแล้วถึงขั้นต้องมาปล้นอีก
ค่ะแล้วถ้าเงินเอาไปให้ใครเอาไปให้คนอื่นเนี่ยคนรับเงินเอาไว้ก็รับของโจรด้วยนะคะ อืม
ขนาดนี้ต้องใจแข็งค่ะไม่อย่างนั้นก็จะเนี่ยแอบปั๊มกุญแจเขาอย่างเงี้ยคือแอบปั๊มไว้ทำไมไง
ใช่ไหมตัวเองเคยขับรถขนเงินแต่แอบปั๊มกุญแจรถเอาไว้
ก็มีเจตนาไม่ดีตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ อืมใช่ ครับ